หนึ่งเรื่องที่อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะว่าในรายการตลอดข่าวของเรามันหลากหลาย
มีไปสถานที่ท่องเที่ยวไปหาอะไรกินอร่อยแล้วก็ที่สำคัญใครที่ดูอยู่อยากจะสร้างรายได้เพิ่มเติม
แล้วก็ลองฟังข่าวนี้ดูนะครับกับการปลูกบอนไซค์
อนไซค์ที่คุณเคยเห็นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบไม้ดัดที่ในลักษณะแบบญี่ปุ่น
สร้างรายได้ดีแต่บอนไซที่จะพาไปดูนี้มันเป็นบอนไซภูมิปัญญาชาวบ้านที่ทำมาจากมะพร้าว

แล้วสร้างรายได้ดีด้วยครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับที่สวนคลังนาลุงสำเร็จนะครับที่ตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
หรือว่าคุณลุงสำเร็จนี่แหละแกเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านที่ผันตัวมาเป็นเกษ

ก็คือมีแนวคิดเอาลูกมะพร้าวที่หล่นจากต้น
มาเปลี่ยนเป็นบอนไซต์มะพร้าวครับ
ลุงแกเรียนรู้มาจากใคร

อากู กูเกิล เป็นคนไทยยุคใหม่ สี่ กูเกิลเหรอ เห็นไหม

โอ้โหน่าชื่นชมมากเลยทีเดียว
ไปเรียนรู้มาจากนายอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ
แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นอย่างดี

จะนำลูกมะพร้าวที่หล่นจากต้นจนมีหน่องอกออกมานะ

ถูกคัดทิ้งตามสวนตามร่องต่าง
เพราะว่ามันมีหน่อออกมาแล้วแต่ส่วนใหญ่จะโดนคัดทิ้งออกไป
ทีนี้พอเห็นว่าโดนคัดทิ้งนี่มันดูเหมือนไร้ค่า
ลองมาแปลเปลี่ยนเป็นบอนไซค์ดูไหม

เอามีดกระเทาะกระเทาะของมัน
แล้ววิธีการก็คือต้องเอากระดาษทรายขัดถู
ให้มันแบบว่ากลิ้งเกลา
นี่ยังไม่ได้นะแต่ต้องไปขัดถูให้มันเกลี้ยงกล่าวแบบนี้

เอากาบมันออกให้เกลี้ยงให้หมดเลย
ใช่ครับจนเหนือแต่หน่อกับราก
จัดจากนั้นครับนี่เคลือบครับ
เขาทาอะไรด้วยอะไรคะ แลกเกอร์
เกอร์เคลือบให้มันผิวมันวาว

เสร็จป๊าบก็ไปจัดใส่ในกระถางก็กลายเป็นบอนไซมะพร้าวแล้ว

เห็นแบบนี้นะครับดูเหมือนจะทำง่าย
แล้วไปขายได้ราคาดีไหม
บอกเลยว่าราคาดีเริ่มต้นแบบนี้

ก็เยอะอยู่นะถ้าทำออกมาแล้ว
แล้วถ้าหากปลูกไปได้ราคาดีแล้วคือปลูกเอาไว้ได้นานสักพัก
จนมันมีลวดลายที่สวยงาม
เลื้อยออกมาจนสวยแล้วแล้วก็ขายได้แพงสุดต้นละ สองพันห้าร้อย

เขาบอกว่าอายุการเลี้ยงประมาณสักสองปีถือว่าสำเร็จแล้ว
แล้วก็จะออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว

ตนเองได้ทำการสถาปนาตนกลายเป็น
ประธานชมรมคนรักบอนไซต์มะพร้าว

เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะทำแบบคุณลุงแกแล้วก็

แล้วก็โทรไปสอบถามกันเพื่อหาความรู้มาหา
รายได้เสริม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม นะครับ
บอกเลยว่าสบายไปเจอกับคุณลุงเขา
โทรไปสิครับไปปรึกษาแล้วก็ติดต่อแล้วก็ลองสอบถามคุณลุงเขาดู
คุณลุงเนี่ยนะครับเข้าใจดี
ลุงสำเร็จเขาทำจนสำเร็จมาแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากจะสำเร็จแบบคุณลุงแล้วก็
ลองไปเรียนกับเขาดูนะครับ
ไอเดียสุดยอดจริงนะแล้วเนี่ยค่ะก็แค่
ไปเห็นมะพร้าวที่เขาทิ้งเขาคว่างแล้วก็ได้ไอเดีย
เอามาแปลงเอามาดัดแปลงนะคะให้มันดูออกมาสวยงามด้วย
แล้วก็มีประโยชน์ด้วยแบบนี้นะคะน่าชื่นชมจริง
คือเป็นไม้ประดับอะนะสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่า
จริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำไปเป็นอาชีพเสริม
แต่มีเวลาว่างอยากจะลองใช้เวลาว่างตรงนี้
ลองแบบทำดูก็ไม่เสียหายอะไรบางคนทำแล้วชอบติดใจ
ก็ค่อยขยายเป็นรายได้เสริมก็ว่ากันไปนะคะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ใช้เวลาว่าง
อย่างผู้เท่าผู้แก่คนเกษียณอายุราชการต่าง
มีเวลาว่างอยู่กับต้นไม้ใจเย็นมีความสุขนะเห็นไหม
แข็งแรงด้วยได้ทำนั่นทำนี่ขยับร่างกายกันไป
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีก็แล้วกันนะคะ